คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะเรื่องเกี่ยวกับไฟไหม้ที่ปราจีนบุรี
เป็นบ้านสองชั้นนะคะข้างล่างเขาเปิดเป็นร้านขายของชำ
ทีนี้พอไฟมันลุกไหม้บ้านหลังนี้วอดทั้งหลังไม่พอนะ
มันลามไปติดบ้านข้างเคียงอีกด้วยค่ะเนี่ยเป็นเปลวไฟที่โหมกระหน่ำลุกไหม้ร้านขายของชำของนางสมบูรณ์คงเหล็กอายุหกสิบปี
แล้วไฟเนี่ยนะคะก็ลามไปติดบ้านข้างเคียงอย่างรวดเร็วเพราะว่าต้นเพลิงเนี่ยเป็นบ้านไม้เก่า
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งที่ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยก็มาจากเทศบาลศรีมหาโพธิ์
รวมถึงมีรถดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมากัน ห้าหก คันเลยค่ะ แล้วก็ต้องระดมเร่งฉีดน้ำเข้าไป
ไม่ให้ไฟเนี่ยมันลามไปแล้วระหว่างนั้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหมีเสียงระเบิดดังขึ้นตลอดเวลาเลย
เพราะว่าในบ้านเนี่ยมีถังแก๊สอยู่จำนวนมาก เจ้าหน้าที่เขาทำงานกันก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษในการที่จะดับไฟนะคะ
ใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงกว่าค่ะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ปรากฏว่าบ้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำเนี่ยนะโดนไฟไหม้วอดไปทั้งหลังเลยค่ะ
แล้วก็ทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านก็เสียหายหมดนะคะ โดยเจ้าของบ้านต้นเพลิงก็คือนางสมบูรณ์คงเหล็ก
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นกำลังนอนหลับอยู่ได้ยินเสียงมันดังจากหลังบ้าน
ก็รีบวิ่งออกมาดูเสียงเหมือนเป็นไฟ ประทุ อะค่ะก็ ตกใจว่าเอ๊ะเสียงอะไรมาต่อนี่ นี่น้ำอะเดี๋ยว พอแล้วพ
พอมาดูอ้าวเป็นไฟไหม้เลยตะโกนร้องให้เพื่อนบ้านช่วย
แต่ก็ไม่ทันนะคะเพราะว่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านไม้เก่า
แล้วในบ้านก็มีวัสดุที่ติดไฟง่ายทำให้ไฟมันลามไปอย่างรวดเร็วนะคะ
แล้วก็จะมีการประสานกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดปราจีนบุรี
ให้ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะมีการสรุปสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ ครับ